ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของวงการเหมือนกันค่ะ

เจ้าของเพลงคิดขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คุณผู้ชมคุณอาเสียชีวิตแล้วนะคะ

คือเมื่อเช้าเลยทางเพจทันข่าวเมืองแพร่
มีการโพสต์แล้วก็บอกว่า
นายวิทยาเจตภัยหรือว่าคุณอาถนอมสามโทนเนี่ย
เสียชีวิตแล้วรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับ
เสียชีวิตด้วยวัยหกสิบปีนะคะแล้วก็ครอบครัวเจตภัยเนี่ย
ก็มีการแสดงความอาลัยบอกว่าเพื่อนไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป
รักกันไว้นะถ้าคุณยังมีเพื่อนการพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของโลก
เกิดก็เพื่อตายก่อนไปเนี่ยฝากความดีเอาไว้ให้โลกจำ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพื่อนนะคะ
ขอให้เพื่อนไปสู่พบภูมิที่ดีด้วยความอาลัย
อันนี้ก็เป็นเพื่อนของคุณอาถนอมเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณอาถนอมเนี่ยเราจะรู้จักกันว่าถนอมสามโทน
นี่เป็นนักร้องนักแสดงหนึ่งในสมาชิกวงสามโทน
สามโทนเนี่ยถือว่าเป็น ศิลปินวงชายล้วนโอ้โห

ใช่เพราะที่วงน่ะสามคนมีใครบ้างคุณอาถนอม

แล้วก็คุณทงชัยคุณอาทงชัย
แล้วเพลงดังขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน

และอย่างคุณคือคุณอาถนอมอยู่ในวงการ
เราก็เห็นแต่รอยยิ้มของคุณอาเนอะ

ความสุขมาโดยตลอดนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ
เราสูญเสียคนในวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับ